กนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่อิแทวอนก็เป็นบทเรียนสำคัญในเรื่อง ของ การจัดงาน ใช่ ค่ะ
แล้วก็บ้านเราก็มีการจัดงานเฉลิมฉลองเทศกาลฮาโลวีนเหมือนกัน
จัดงานที่สำคัญก็คือที่ถนนเข้าสาร
ข้าวสารจะเป็นยังไงเพราะปกติที่ฉันรู้ว่ามีแค่หัวซอยกับท้ายซอยที่เป็นทางเข้าออกใช่ไหม
ทีนี้ทางผู้จัดงานเองรวมถึงเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย
ก็ไปประชุมกันแล้วก็เตรียมความพร้อมสำรวจตรวจสอบเส้นทางในการที่จะหนีออก

คุณผู้ชมฮะเนี่ยฮะข้าวสารบ้านเราก็แน่นอนฮะเป็นแหล่งรวมนักท่องเที่ยวนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญร้านอาหารผับบาร์สถานบันเทิงแล้วก็ฮาโลวีนก็จะมีการจัดงานนะครับ
ทีมข่าวของเรานะฮะก็ลงสำรวจทั้งพื้นที่ของถนนเข้าสารละหนึ่งนะ
แล้วก็ย่านศรีลมนะฮะซึ่งจะเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลย
มีผู้ใช้ทวิตเตอร์พยายามแชร์ภาพบรรยากาศงานเทศกาลของบ้านเรา
ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลฮาโลวีนในปีก่อนหรือเทศกาลสงกราน
เปรียบเทียบว่าทั้งถนนเข้าสารทั้งสีลมเป็นแหล่งรองรับนักท่องเที่ยวที่หนาแน่น
แต่เดี๋ยวนี้น้อยลงแล้วคุณนะหลังโควิดนะฮะ
คือก่อนหน้านั้นคุณเคยไปเข้าสารตอนสงกรานไหม

คุณไหลไปเองเนี่ยตามถนนนี่สีลมไหลไปเองก็มีจริง
บางคนแทบไม่ต้องเดินเลยไหลไปตามเขา
ตามเขาเขาเดินข้างหน้าเดินก็ก้าวตาม
คือเขาบอกว่าเมื่อก่อนที่เขาสารตรงที่เป็นช่วงสงกรานนะนะห้าหมื่นคน
ดังนั้นฮาโลวีนเนี่ยคือเขาตั้งเป้าไว้ว่าน่าจะมาประมาณสักสองหมื่น
คือมันน้อยกว่าตอนสงกรานอีกค่ะ
ใช่นะฮะเนี่ยเหตุการณ์กันไหลกันไปเองนะฮะ
ของบ้านเราก็มีนะครับแต่ไม่ถึงขั้นที่มีผู้คนจำนวนมาก
เหมือนอิทวรนะครับวันนี้ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ศรีลมซอยสองนะและศรีลมซอยสี่รวมถึงถนนเข้าสารด้วย
ตรวจสอบลักษณะทางกายภาพนะฮะเราไปพร้อมกับท่านนายกสมาคม
ผู้ประกอบธุรกิจถนนข้าวสารคุณสง่าเรืองวัฒนกุลนะครับ
ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราบอกว่าทุกปีนะ
ก่อนโควิดสิบเก้าแพร่ระบาดนะถนนข้าวสารจัดงานฮาโลวีนอยู่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนโควิดและปีนี้ก็ต้องย้อนกลับมาจัดงานเช่นเดียวกันนะครับ
ข้าวสารเนี่ยมีเนื้อที่ สี่ร้อย เมตรนะคุณนะความยาวนะฮะ
ความกว้างของถนนเท่าไหร่สิบสองเมตร
ถ้าจุคนได้เต็มอัตราถนนที่มีความยาว สี่ร้อย เมตร
กว้าง สิบสอง เมตรเนี่ยก็คือ ห้าหมื่น คน มีทางเข้าออกเนี่ยสองเส้นทางนะครับ
หากเทียบกับเหตุการณ์ที่เอทวรลักษณะทางกายภาพไม่เหมือนกันครับ
เพราะถนนเข้าสารมีความราบเรียบ เรียบเลย อ๋อ ไม่ได้ลาดชัน
แต่ที่อีเทวอร์ถนนถ้าใครเคยไปเที่ยวจะรู้ว่ามันเป็นเนิน
มีความลาดชันนะครับแล้วก็ตัวถนนเนี่ยกว้างแค่สี่เมตรเท่านั้น
ไม่นับตรอกนะคุณนะ ก็ประมาณ สามถึงสี่ เมตรอันนี้ของอินชวอน
แต่ว่าข้าวสารบ้านเรานี่คือมีความกว้างกว่า
ลักษณะทางกายภาพที่สำคัญคือไม่เป็นพื้นที่ลาดเอียง ลาดเอียงนะฮะ
ทางนายกสมาคมผู้ประกอบธุรกิจถนนเข้าสารจึงไม่มีความห่วงในเรื่องนี้
แล้วก็ที่ผ่านมาถนนข้าวสารมีการเตรียมความพร้อมรับมือกับเหตุการณ์เหล่านี้
เป็นระยะระยะนะครับแล้ว ก็มีการประชุมกับเจ้าหน้าที่ ค่ะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกอทมเอ่ยตำรวจเอ่ยในการดูแลสถานการณ์
ถอดบทเรียนจากอีแทวอนด้วยนะครับส่วนสีลมเนี่ยไม่น่าหนักใจเท่าไหร่นะฮะ
การจัดงานเทศกาลฮาโลวีนก็จัดตามร้านรวงต่างไม่ใช่เป็นทั้งถนน
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างส่วนที่เข้าสารเราเคยเข้าใจว่ามีทางออกหัวท้ายแค่นั้นใช่ไหม
คือเขาบอกว่าจริงแล้วที่เข้าสารมันมีทางออกถึงเจ็ดเส้นทางนะ
การจัดงานฮาโลวีนในค่ำคืนนี้เนี่ยจะมีความปลอดภัยอย่างแน่นอน
คุณผู้ชมเราในฐานะที่สมมุติถ้าเกิดเราเป็นนักเที่ยวเราไปเที่ยว
เราก็ต้องหูไวตาไวสอดส่องดูด้วยนะว่าจะเข้าทางไหนออกทางไหนอะไรยังไง
เราก็เรียนรู้วิธีการเอาตัวรอดจากการเบียดเสียดกับคนนะนะ

ก็ถอดบทเรียนมาจากอีแทวรนะครับ